อุทาหรณ์ค่ะ อุทาหรณ์เกี่ยวกับการที่เราเดินตามท้องถนนแล้วเราจะไปเจอตะแกรงฝาปิดท่อ
ต้องบอกเลยนะเวลาเห็นเนี่ยปกติเป็นคนเดินข้ามหรือไม่เดินเลี่ยง
ใช่ทำสองอย่างแบบนี้ดีที่สุดเพราะเราไม่ทราบว่าตะแกรงอันนั้นมันผุหรือเปล่า
คุณป้าท่านนี้อายุหกสิบปีตีแบตกับหลานอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองและที่หน้าบ้านมันมีตะแกรงเหล็กมันผุค่ะ
ช่วงถอยหลังรับลูกแบตโอ้โห ผูสิคะขาทะลุลงไปติดอยู่ในท่อนะคะ
กู้ภัยต้องเข้ามาช่วยดูช่วงที่เข้ามาช่วยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วน่าจะเจ็บด้วยนะคะเข่าซ้ายนะคะ
กู้ภัยฉะเชิงเซาใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือคุณป้าวาสนาพุทธศิริอายุหกสิบปีค่ะ
ใช้เวลาไม่นานห้านาทีประคองตัวคุณป้าขึ้นมาได้
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยประตูน้ำท่าไข่ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
สอบถามเบื้องต้นได้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
คุณป้าวาสนาตีแบตเล่นกับหลานอยู่ที่หน้าบ้าน
ช่วงที่ก้าวถอยหลังรับลูกแบต
เท้าซ้ายไปเหยียบเข้าบนตะแกงฝาท่อระบายน้ำแล้วมันผูกพอดีอะค่ะ
พัวหลุดลงไปเลย

พยายามจะดึงออกเองเอ้าดึงไม่ออกไง
ให้หลานไปตามคนมาช่วยคนก็ช่วยไม่ได้อีก
ก็เลยต้องโทรตามกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ

ล่าสุดคุณป้าอาการดีแล้ว
และมีล่าสุดเกี่ยวกับฝาท่อ

ต้องเอาท่อแบบฝาท่อแบบชั่วคราวมาปิดไว้ก่อน

สำหรับหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่

ดูจุดอื่นๆด้วยหน่อยไหม อ๋อใช่

จริงเราเห็นทุกที่แบบนี้นะและที่

จริงแล้วเหตุการณ์แบบนี้ที่หล่นลงไปกันแบบนี้

แต่ไม่ได้เป็นข่าวเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะ
ต้องเข้าไปดูนะคะว่าตรงไหนมันผูกอีกนะคะ